หลายเดือนผ่านมาแล้วนะคะที่น้ำท่าไม่ค่อยจะมีฝนฟ้าก็แรงนะคะ
ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเนี่ย
น้ำไม่ค่อยมี ไม่ค่อย เออไม่ค่อยสวย เท่าไหร่นะคะ น้ำตกแห้งเลย เออ
แต่ว่าพอฝนกลับมานะคะน้ำตกแปดแห่งบริเวณดอยอินทนนท์
ฟื้นคืนชีพทันทีนะคะตอนนี้ค่ะสายน้ำตกที่สวยงามนั้นกลับมาสวยอีกครั้ง
หลังจากมีฝนเข้ามานะคะทำให้ความแห้งแล้งนั้นลดลงค่ะ
นายพระเทพเจริญสืบสกุลนะคะเป็นหัวหน้าอุทยานดอยอินทนนท์กล่าวว่า
ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องเกือบสัปดาห์แล้วของช่วงต้นฤดูฝนช่วงนี้นะคะ
แม้จะยังไม่มากมีปริมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตร
แต่ว่าช่วยลดปัญหาภัยแล้งแล้วก็สร้างความชุ่มชื่นให้กับผืนป่า
แล้วก็กลับมาเขียวสมบูรณ์อีกครั้ง
ขณะเดียวกันก็ทำให้ปริมาณน้ำของน้ำตกทั้งแปดแห่งกลับมา
มีชีวิตชีวามีสายน้ำตกกลับมาคืนอีกครั้งด้วยนะคะ
โดยเฉพาะน้ำตกแม่ยะที่เคยเป็นสุดยอดของน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่งของไทย
ตอนนี้มีน้ำตกมากขึ้นแล้วนะคะจากเดิมนี้ที่เกือบแห้ง
มีน้ำแม้จะยังไม่มากเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
แต่ถือว่าคืนสายน้ำได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ชาวบ้านทุกฝ่ายนะคะทั้งพระสงฆ์ชาวบ้านแล้วก็ส่วนราชการต่าง
ร่วมกันทำฝ่ายแม้วตามลำทานที่ไหลจากดอยอินถนน
เพื่อที่จะชะลอสายน้ำแล้วก็กักเก็บน้ำ
เพื่อที่จะทำให้น้ำนั้นไหลช้าลง
ก็จะทำให้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างมีน้ำกักเก็บไว้
เพื่อความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์
และก็ชาวบ้านด้านล่างก็จะมีน้ำกินน้ำใช้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ที่สำคัญลดการไหลหลากของสายน้ำในช่วงฤดูฝนได้อีกด้วย
ช่วงนี้น้ำแรงน้ำไม่เยอะทำฝ่ายได้ก็รีบทำกัน
แต่ฝนมาเติมเต็มความสวยงามแบบนี้นะฮะ